เอาไปดูต่ออีกหนึ่งโครงการดีของเต้ยจรินพรค่ะ

หลายคนพยายามหาอุปกรณ์อุปกรณ์ต่าง
ช่วยเหลือคุณหมอแล้วก็ช่วยเหลือพยาบาล
แต่อย่าลืมนะคะว่ายังมีอีกหลายกลุ่มคนที่ได้รับความเดือดร้อนด้วยเช่นเดียวกัน
เต้ยจรินพรเขาบอกมองผ่านไม่ได้เลยเรื่องนี้นะคะ
หานำของใช้อุปโภคบริโภคส่งต่อไปแจกจ่ายให้กับประชาชน

เช็คจากไหนเช็คจากการใช้ข้อมูลทางประชากรศาสตร์เลยนะคะ
ระบุแล้วก็ค้นหาแหล่งที่อยู่ของชุมชน
ที่มีความขาดแคลนมากที่สุดจริงค่ะ
ก็เลยทำให้มั่นใจได้เลยว่าสิ่งของที่หลายคนบริจาคมา
หรือว่าสิ่งของที่พวกเธอจะนำไปบริจาค
ถึงมือผู้ที่เดือดร้อนจริงค่ะ
ซึ่งเต้ยเองก็ได้เชิญชวนให้ใครที่อยากจะร่วมบุญ

หรือว่าเป็นจุดที่พักของนั่นเองค่ะ

ขับรถแล้วก็นำของลงไปวางจุดที่กำหนดนั้น
ใช้เวลาไม่นานค่ะแล้วก็ไม่เสี่ยงกับการติดเชื้อด้วยนะคะ
ไปดูต่อกันที่คู่รักสุดหวานปรางกัญญารันและโต้งทูพีค่ะ
พร้อมใจกันส่งมอบความช่วยเหลือคืนแก่สังคม
รวมไปถึงหน้ากากอนามัยส่งมอบให้กับ สิบสี่ โรงพยาบาลในต่างจังหวัดทั่วประเทศไทย
รวมไปถึงพยายามจะส่งไปให้ในหลายที่ที่ขาดแคลนอยู่แล้วก็เดือดร้อนนะคะ
ก็เช็คก่อนว่าที่ไหนเดือดร้อนมากที่สุดส่งให้ที่นั้นก่อนนะครับ
ซึ่งส่วนหนึ่งเนี่ยมอบให้ทีมดูแลไฟป่าที่จังหวัดเชียงใหม่ด้วย
นี้ดีมากเลยนะคะซึ่งโปรเจกต์นี้ก็มีเพื่อนร่วมบุญด้วยหลายคนค่ะ
ปรางและโต้งก็ลงมือเขียนข้อความส่งกำลังใจด้วยตัวเองด้วยนะครับ
ใส่กล่องไปค่ะหวังว่าให้ปลายทางเนี่ยจะได้อ่านและจะมีแรงกำลังใจมากขึ้น
สร้างกำลังใจให้กับพี่เจ้าหน้าที่ทุกคนนั่นเองนะคะ

ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมดีที่น่ารัก
แล้วก็ยังได้ช่วยเหลือสังคมอีกด้วยนะคะ ใช่ค่ะ